ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะช่วงนี้เนี่ยหลายคนเห็นพึ่งมาทำรัง
ก็จะไปตีรังพึ่งเอาน้ำหวานเอารังพึ่งแต่ว่า
การที่จะไปทำแบบนั้นเนี่ยคุณต้องมีอุปกรณ์ป้องกันนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงไปตีรังพึ่งหลวง
สุดท้ายโดนพึ่งรุมต่อยเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่ค่ะในลาเรือนคำวัยหกสิบสองปีค่ะสภาพก็คือนอนหงาย
สวมเสื้อสวมแต่กางเกงสภาพทั้งใบหน้าแขนขาลำตัวเนี่ย
มีเหล็กในพึ่งคาอยู่เป็นร้อยจุดเลยนะคะ คือในลาเนี่ยชวนเพื่อนสองคน
ชื่อสมบูรณ์กับอนันต์บอกไปไปตีพึ่งหลวงกัน
มันอยู่ตรงต้นฉ่ำฉากลางทุ่งนา ในลาเนี่ยเป็นคนปีนขึ้นต้นไม้
ใช้กาบมะพร้าวทำคบไปรมควันใส่รังพึ่ง
คือปกติเวลาจะตีรังพึ่งก็ต้องรมควันให้พึ่งออกจากรังก่อน
แล้วก็ตีรังพึ่งมันตกลงมาแต่พอพึ่งมันออกมาปุ๊บมันลุกฮือเลยค่ะ
แล้วมันก็บินรุมต่อยทั้งนายลานายสมบูรณ์แล้วก็นายอนันต์
ในลาเนี่ยต้องรูดต้นไม้ลงมาเกือบจะตกลงมาเหมือนกันนะ
แล้ววิ่งกระเจิดกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางเข้าป่า
ฝูงพึ่งหลวงไม่ปล่อยนะบินตามไปรุมต่อยเลยค่ะ
ตอนแรกในลาเห็นห้วยกระโดดลงห้วยดำน้ำหนีดีกว่า
ปรากฏน้ำตื้น ดำไม่ได้ เอ้า ฮะ
วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางจนเพื่อนสุดท้ายมาเจอเนี่ย
สภาพคือในลาเดินขึ้นจากน้ำมาเพื่อนก็รีบจุดไฟ
คือเพื่อนพ้นระยะแล้วก็เลยจุดไฟไว้กลางทุ่งนา
เอาไว้ไล่พึ่งแล้วไปประคองนายลามานั่ง
บอกว่าตอนนั้นในลาพูดไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าโดนพิษพึ่ง
นั่งอยู่ได้แค่แป๊บเดียวหงายหลังล้มลงเสียชีวิตเลย
คุณผู้ชมดูสภาพเนี่ยเหล็กในเป็นร้อยจุด
ตามตัวเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห
นายอนันต์ก็เป็นอีกคนนึงที่โดนพึ่งหลวงต่อยเหมือนกัน
แต่เป็นแค่หลักสิบตัวเท่านั้นนะคะ
บอกชวนกันมาตีพึ่งตั้งแต่วันพุธแล้ว
แต่นายลาบอกเอ้ยวันนั้นเลิกไม่ดี
มันตรงกับวันพระอย่าไปทำบาปเลย

โอ้โหไม่รู้วันอะไรแหละหนักกว่าเดิมอีกค่ะ

ลาเคยตีแล้วรอบนึงเมื่อปีที่แล้วค่ะ

ปีนี้พึ่งหลวงมาทำรังที่เดิม
ก็เลยย่ามใจกลับไปตีอีกรอบนึง
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่วัดตอนนิมิตรนะคะ

ก็เป็นวัดที่นำศพของนายลามาตั้งบำเพ็ญกุศลนะคะ
ชาวบ้านอะจับกลุ่มนั่งคุยกันถึงเรื่องที่ในลาโดนพึ่งหลวงต่อย ฮะ
หลายคนบอกว่าไงรู้ไหมคะ อาถรรพ์ ครับ อาถรรพ์อะไรอะ
อาถรรพ์เจ้าที่ เขาบอกอาถรรพ์เจ้าที่มันแรงแน่เลย โอ้
ลาก็เลยเป็นแบบนี้ด้านกำนันตำบลร่องกาดบอกว่า
ก็จะไม่มีการดำเนินการอะไรกับรังพึ่งหลวงนะ
เพราะว่าเอาจริงรังพึ่งหลวงตัวนั้นมันไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย
จนเมื่อคืนไปตีรังพึ่งอะ
พึ่งมันก็ต้องออกมาปกป้องรังมันก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้

เขาเล่ากันว่ายังไงคะ ก็มัน
มันมันเหมือนกับเป็น เป็นเป็นเจ้าที่เกี่ยวกับ พวกห่วงที่อะไรพวกนี้
คนแปลกหน้าเข้าไปก็จะทำให้ไม่เจ็บเป็นไข้เป็นไม่สบายก็มาก
ก็คือชาวบ้านก็จะรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ จะรู้กันอยู่แล้ว

ก็จะไม่มีใครไป อ๋อที่ ไม่มีใครไป

ก็รู้ฮะเขาก็บนวันสารเก่า
คือชาวบ้านในพื้นที่อย่างที่ผู้ใหญ่บอกใช่ไหมเอ้ยกำนันบอกใช่ไหมว่า
ตรงนี้มันเป็นอะไรนะเจ้าที่แรง
ชาวบ้านเขาจะรู้กันถ้ามันมีความจำเป็นเนี่ย
เขาจะไม่เข้าไปกันเลยครับบางคนเข้าไปออกมาก็เจ็บป่วยบ้างล่ะ
บางคนถึงขั้นนอนโรงพยาบาลรักษาไม่หายบ้างล่ะ
ต้องเอาเครื่องเส้นไหว้ตามความเชื่อไปกราบไหว้ขอขมาถึงจะหาย
ด้านครอบครัวในลาเองก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งเหมือนกันนะคะที่บอกว่าจริงแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้
มันไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์หรือเจ้าที่อะไรหรอกอ่า
คุณจะไปตีพึ่งคุณต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน
ก็รู้อยู่แล้วว่าพึ่งมันมีเหล็กในพึ่งเป็นสัตว์มีพิษเนาะ
การที่ไปตีรังพึ่งยังไงมันก็ต้องออกมาปกป้องรังของมันอยู่แล้ว
คือถ้าจะไปทำไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องไม่ประมาท

เนี่ยสิ่งที่คุณอรัชพรนำเรียนคุณผู้ชมไปเนี่ย
คุณผู้ชมเม้นต์มาแบบนี้ทั้งนั้นเลย
จริงคือยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วย
ส่วนใครที่จะยึดอาชีพนี้ค่ะ

ดูแลตัวเองดีป้องกันตัวเองด้วยนะคะ